คุณผู้ชม นับวันนะเวลาเราอ่านข่าวเราจะเห็นสาเหตุที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะ
ไปพรากชีวิตอีกฝั่งหนึ่งด้วยสาเหตุแปลกๆขึ้นทุกวันทุกวัน ใช่
เรื่องนี้ลูกพี่ลูกน้องสนิทกันเลยนะ ไปไหนไปด้วยกัน ค่ะ
วันหนึ่ง ฝั่งนึงเนี่ยฝั่งสุธินนะ จะมาขอกระดาษมวลยาสูบหน่อย
ก็จะล้วงไปหยิบในกระเป๋า ด้านไม่หยิบผิดไปหยิบแบงค์ยี่สิบมา ครับ อ่า
อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจเอามีดปาดคอเลยฮะ ตายคาที่เลยอะสุทินอะ
โอ้โห เลือด แล้ว ดูเลือดดิคุณผู้ชมฮะ เหตุเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสามสิบเอ็ดตุลาคมครับ
พื้นที่บ้านหนองปลาเข็ง จังหวัดศรีสะเกดสุธินเนี่ยเสียชีวิต
สุธินอายุสามสิบแปดปีโดนของมีคมบาดเป็นแผลลึกเลยนะที่ลำคอ
นี่รูปของสุธินครับส่วนคนก่อเหตุคือธนิต
นิตอายุยี่สิบแปดปีก็เป็นลูกพี่ลูกน้องสุธินนี่แหละนะ
แล้วหลังก่อเหตุธนิตขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอยู่ที่บ้านของเมียครับ
ตำรวจก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มตัวทันทีเลย
ธนิตคนก่อเหตุสารภาพว่าอ๋อผมอะฆ่าพี่สุทินจริง
แต่ผมเสียใจนะที่ก่อเหตุไปอะ ส่วนมีดที่เขาใช้เนี่ย อืม
ธนิตบอกว่าอ๋อผมโยนทิ้งลงบ่อน้ำไปแล้วพี่ระหว่างทางหลบหนี
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปไปดูที่งานศพหน่อย
ก็ได้คุยกับภรรยาของผู้ตายครับภรรยาของสุธิน
ภรรยาของสุธินบอกสุธินกับคนก่อเหตุก็คือธนิต
จริงเขาสนิทกันมากเลยนะ ไปไหนมาไหนด้วยกันประจำเลย
สุธินไปไหนธนิตไปนั่นไม่เคยมีเรื่องหมางใจกันมาก่อน
กระทั่งค่ำวันเกิดเหตุ สุทินสามีหนูเนี่ยเดินเดินมาขอกระดาษพันบุหรี่ยาเส้นกับธนิตคนก่อเหตุ
แล้วก็ล้วงมือไปหยิบในกระเป๋าแต่ดันหยิบผิดหยิบผิดไปหยิบแบงค์ยี่สิบออกมาโดยไม่รู้ตัวด้วย
ธนิตเห็นเข้าจะเอาเงินคืนบอกไม่ใช่นั้นไม่ใช่กระดาษมวนยาสูบนั่นมันเงิน
แล้วก็ผลักสามีเธอล้มลงไปอะ แล้วเอามีดยาวที่พกมาด้วยปาดเข้าลำคออย่างเลือดเย็น ค่ะ
แล้วธนิตก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยครับ หลังเกิดเหตุ เธอซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายยังตกใจกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย ไม่คิดนะว่าไอ้ธนิตมันจะมาเฮี่ยมโหดแบบนี้
จากนี้ไม่ยกโทษให้นะธนิตเนี่ยขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับธนิตจนถึงที่สุด
เบื้องต้นครับธนิตถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แค่หยิบกระดาษมวลยาสูบผิด ไปหยิบแบงค์ยี่สิบ อ่า
ถึงขั้นไปพรากชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งเลยอะ โอ้โหโหดร้ายจริงๆฮะ ค่ะ